เห็นไฟแวบมาเวลาเห็นหลบไหมคุณ
หลบสิเออหลบดิหนึ่งผิดกฎหมายถ้าคุณไม่หลบ
สองคุณเรื่องของจิตสำนึกด้วยใด
คนป่วยคนเจ็บอยู่ ถูกต้องแล้วคุณก็ต้องเข้าใจว่า
บางทีรถพยาบาลเขารีบเขาเร่งมันอาจจะมีแหละที่จังหวะ
บางครั้งเราจะเขาจะเบรกกระทันหันบ้างหรือจะอะไร
อันนี้เอาเป็นว่าเราอยู่ด้านหลังเขาเราก็อย่าไปชิดมาก
อย่าไป จี้เขา ห่างคุณพูดถูกคุณปุ้ย ห่างต้องห่างไว้
ปรากฏมันมีคลิปนี้ออกมาเมื่อมีบิ๊กไบท์คันหนึ่ง
ไม่พอใจรถพยาบาลคันนี้ที่กำลังจะส่งต่อผู้ป่วย
แล้วเขาทำยังไงแล้วคุณดูว่าคนขับรถพยาบาลทำอะไรค่ะ
รถยนต์ในคันนั้นมันเบรกตัดหน้า ดูแล้ว มันไม่ยอมลง ไปส่งคนไข้ก่อน ไปส่งคนไข้ก่อนพี่ขอโทษ พี่ขอโทษพี่ขอโทษ ขอโทษพี่ขอโทษ พี่ขอโทษ โอเคโอเคโอเค พี่ขอโทษพี่ขอโทษ

คือเหนือสิ่งอื่นใดอันตรายมากนี่ขี่ไปเถียงไป

คือด้วยความเคารพเลยนะพี่บิ๊กไบท์นี่คือรถพยาบาลไง

นี่ไงถ้าเกิดว่าจังหวะที่เถียงกันแล้วพลาดล้มขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องอื่นเลยนะ
แล้วมันก็ทำให้การส่งผู้ป่วยช้าไปอีก ช้าไปอีกค่ะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าหลายคนเห็นคลิปนี้
อีกหนึ่งอย่างเลยที่เขาชื่นชมคือ
พี่คนขับรถพยาบาลขอโทษขอโทษ
คุณคุณลองนับคำว่าพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ

แล้วต้องบอกว่าใจพี่เนี่ยโหเย็นจริงคือใจเย็นสุดนะคะ
แล้วก็มีระบุข้อความไว้ว่าเคยเจอแต่ในคลิปนี่เจอกับตัวเองใจหายใจคว่ำ
ใจเย็นหน่อยก็ได้เพราะคุณนี่รถพยาบาลส่งคนไข้ด่วน
ทีนี้ผู้โพสต์เราติดต่อได้แล้ว
คนโพสต์คือนางสาววรรณการต้นทองหรือว่าคุณการ
คุณการเนี่ยนะคะเป็นชาวบ้านจังหวัดกาญจนบุรีเธอเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้
วันเกิดเหตุเนี่ยมีการนำญาตินะคะ
ที่ย้ายจากโรงพยาบาลที่หนึ่งจะไปส่งโรงพยาบาลอีกที่หนึ่ง

พอขับมาถึงตรงนี้ก่อนสามแยกไฟแดงนะคะตรงอำเภอเมืองกาญจนบุรี
มีรถยนต์สองคันข้างหน้าคือเขาเกิดเบรกกระทันหัน
ทีนี้รถพยาบาลเขาก็เลยต้องเหยียบเบรกตาม
จังหวะนั้นบอกว่ามีบิ๊กไบท์ที่ขี่ตามหลังรถพยาบาลมาติดเลย
ก็เลยทำให้เกิดการเบรกเหมือนกันมันก็ต้องเบรกเป็นทอดอะคุณ
เกือบจะชนท้ายรถพยาบาลเป็นไปได้ว่า
คนขับบิ๊กไบท์ไม่พอใจเลยตีคู่ขึ้นมาเบิ้ลเครื่อง
แล้วด่าคนขับรถพยาบาล
คุณการบอกเฮ้ยท่าไม่ดีแล้วเอางี้ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานก่อน
และเหตุการณ์เป็นอย่างในคลิปค่ะ
พี่ที่ขี่บิ๊กไบท์ตะโกนด่าถามตลอดเบรกทำไมเบรกทำไม
อะแน่นอนว่าคนขับรถพยาบาลพยายามอธิบายแล้วบอกว่า
จะรีบไปส่งคนไข้และขอโทษไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ
แต่คนขี่บิ๊กไบท์ด่าไม่จบ
ฟังพี่คนนี้ที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
ก็คือใจสั่นตั้งแต่อยู่บนรถแล้ว
เพราะยังคุยกับพี่พยาบาลว่า เคยเห็นแต่ในคลิปไม่เคยเจอจริงอย่างนี้
แล้วพี่พยาบาลคือนั่งแบบเกร็งเลยทำอะไรไม่ถูกเลย
คือเขาไม่อือไม่แอเลย แล้วตกใจบอกว่าพี่อ้ำพี่อ้ำจอดหาตำรวจเลยหา
ช่วงนั้นมันไม่มีป้อมไม่มีอะไรแล้วคือ
อยากให้คุณใช้สมองคิดเยอะๆหน่อยอะค่ะ ครับ
ต่อไปก็อย่าไปทำแบบนี้อีกอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงถ้าเราสังเกตบนถนนถนนโล่งนะ
อันนี้ก็ไม่เข้าใจว่าจะไปจี้ท้ายรถกู้ภัยรถพยาบาลทำไมเหมือนกัน

มันก็จะไปตรงกับพี่คนขับรถพยาบาลด้วย

จริงความเร็วในการขับก็คือแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

เขาไม่มีเหรอเจตนาไอ้ที่มันจะมาเบรกรถกระทันหัน
จะไปแกล้งรถคันอื่นหรือแกล้งบิ๊กไบท์เขาไม่ทำแน่นอน
แล้วปกติพี่เขาพูดว่าคนขับนะ
ไม่มีใครขับจี้รถพยาบาลแบบนี้ครับ
อยากให้คนใช้รถใช้ถนนใจเย็น
ถ้าวันนี้ถ้าพี่เขาบอกว่าถ้าผมไม่ได้เอ่ยคำขอโทษ
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นคุณลองคิดกลับกันนะ
หลายคนนะเขาชื่นชมพี่คันขับรถพยาบาล
และหลายคนก็บอกว่าคุณลองคิดภาพว่า
ถ้าพี่คนขับรถพยาบาลเป็นคนใจร้อน

สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือก็จะไปส่งผู้ป่วยไม่ทันด้วยแหละ
ใช่ค่ะ กระทบกันไปหมดเลยนะคะ

จริงเนี่ยขับรถจี้ท้ายแบบนี้คือถ้าเกิด
ต่อให้ไม่ใช่รถพยาบาลตามกฎหมายเขาก็ต้องให้เว้นระยะห่างอยู่แล้ว
คุณทำแบบนี้คุณก็ทำผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะ